พักไม่ใช่พักโฆษณาคุณผู้ชม พักเรื่องเครียดๆก่อน
มาถึงตอนนี้ค่ะของฟรีกำลังจะมาแจกนี่เลย
มีคำถามมาถามกันด้วยนะในช่วงนี้เลยเที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทย
ดอมค่ะ ดูไว้ให้ดีเลยนะคำถามวันนี้ไม่ได้ยากค่ะ ครับ
คุณเคยได้ยินใช่ไหม ต่อให้ฝนจะตกฟ้าจะร้อง อืม
ไม่มีอะไรมาเป็นอุปสรรคขวางกั้นนางรำกลุ่มนี้เลยค่ะ
ดูสักก่อนดูสักก่อน
ฝนตกก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อการรำเปิดงานคุณ
โอ้ นี่คืองานส้มโอหวานของดีอำเภอบ้านแท่นประจำปีค่ะ

ถูกต้องค่ะน้ำแข็งจะอ่านข่าวเท้าจุ่มน้ำขังค่ะ

แล้วก่อนเปิดงานนะช่วงนี้หน้าฝนไงฝนตกมันหนัก
คือถ้าเกิดฝนไม่ตกลานตรงนี้ก็จะเป็นลานกิจกรรมโล่งแห้งเนี่ยคุณผู้ชม
แต่พอฝนมันตกน้ำมันแฉะแบบนี้
เปล่าย่ำจุ่มน้ำขังแบบนี้แล้ว
รำอยู่แบบนี้ค่ะคนที่ไปร่วมงานก็บอกว่าโหนี่ยอมใจในสปิริตมากนะคะ
ดังนั้นใครจะไปเที่ยวงานเนี่ยก็พกร่มไปด้วยงานเขาจัดเนี่ยนะคะ
วันนี้วันที่ สิบเก้า ใช่ไหม จัดวันสุดท้ายวันพรุ่งนี้นะคะ อ่าใช่
ที่ชัยภูมิ นะ บางคน ยังโชคดีนะเหยียบตรงพื้นที่แห้งๆหน่อย
ใช่ ถ้าเหยียบไปตรงน้ำขังก็โอ้โหน่าจะเท้าเปื่อยอยู่
คือมันต้องแถวให้ตรงไง เออใช่เนอะ
คุณผู้ชมพาไปที่ตราดครับสุดสัปดาห์นี้ใครไปเที่ยวตราดอยากจะชวนกิน
หลนปูนิ่มครับ โอ้ น่ากินไหมล่ะนี่ อุ๊ยอยากกิน น่ะ เออ
เป็นร้านอาหารบ้านตาเกลือครับเขาใช้ปูลอกคราบน้ำใหม่สดเลยนะ
กับเครื่องเคียงแน่นๆวิธีทำไม่ยุ่งยากครับให้คนอื่นทำฮะคุณน้ำแข็ง
อันนี้ง่ายสุดแต่ถ้า จะทำเองนะเอากะทิมาตั้งไฟไว้ครับ เออ
ใส่เนื้อหมูสับลงไปรวนกับกะทิใส่พริกขี้หนูสวนพริกหยวกตะไคร้หอมซอย
แล้วก็ปูนิ่มนี่ปรุงรสตามใจชอบ คนคนคนแบบนี้ รอจนเดือด
แล้วค่อยตักใส่ถ้วยครับเสิร์ฟพร้อมผักสดร้อนๆเลยนี่
หรือใครแพ้อาหารทะเลนะอะกินกุ้งไม่ได้ใส่เป็นอะไร
ไก่ต้มกระวานก็ได้ครับ สั่งเป็นไก่ต้มกระวานหรือว่าใบโกงกางทอดกรอบก็มี อืม
ค่ะ หมูทอดปลาเค็มก็อร่อยไม่แพ้กัน ร้านนี้ครับร้านตาเกลืออยู่ในซอย
วอแหวนติดคลองพร้าวอำเภอกเกาะช้างจังหวัดตราด
ถ้าใครไม่ชัวร์เส้นทางนะโทรไปถามทางกันได้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง หก สอง สอง สอง สี่ สี่ ครับ อื
อะพูดขนาดนี้แล้วดอมก็คงจะไม่ทำคงรอชิมอย่างเดียวใช่ไหม ใช่ให้คนอื่นทำ
อะทีนี้มาดูนี้หน่อยค่ะในช่วงนี้คำถามจะมาในข่าวนี้
ดูดีฟังดีค่ะคุณผู้ชมพาไปเที่ยวพาไปที่นี่เลยค่ะ
พาไปที่ วัดศรีจอมเรืองนะคะหรือว่าวัดจองนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
แล้วที่นี่นะถามว่าทำไมถึงพาไปดูล่ะจะพาไปดูพึ่งหลวง
เขาบินมาทำรังแล้วเดี๋ยวดูนะรังเนี่ยเหมือนกับใบโพ
อยู่บนมหาธาตุชเวดากองจำลองนี้ล่ะค่ะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นกันชัดๆนะคุณผู้ชมค่ะ
มองไปนู่นดอมเห็นไหม นั่นแหละ เหมือนใบอะไรนะโอ้ครับ
ใบโพ เออจำให้ดีนะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะอยู่วัดนี้เนี่ยอยู่ที่พะเยานะ
มองด้วยสายตาเห็นว่าเอ๊ะเป็นอะไรดำๆแต่เหมือนจริงนะดอม เหมือนเหมือนเหมือน
คือคือด้วยรูปทรงอะใช่เลยอะ ค่ะแล้วก็ขนาดใหญ่นะประมาณสองเมตร ครับ
เหรออันนี้อาจจะคือเราดูอยู่ด้านล่างไงเรา มองไปมันก็จะดูแบบเป็นใบเล็ก ใช่
เพราะว่ามหาธาตุชเวดากองจำลองเนี่ยใหญ่มากนะคะ คุณผู้ชมเนี่ยครับ
ซึ่งพึ่งหลวงรังนี้ก็มีความแปลกประหลาดกว่าพึ่งหลวงรังอื่นๆเพราะว่า
เลือกสถานที่ไปทำรังเนี่ยบนยอดมหาธาตุแทนที่จะไปทำรังบนต้นไม้ถูกไหม
ปกติ ผึ้งหลวงป่าเราก็จะเห็นไปทำรังบนต้นไม้ อืม
แล้วก็รังเนี่ยรูปร่างคล้ายใบโพแบบนี้อีกอุ้ย
ใครที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยยกมือไหว้นะบอกว่าเป็นสิ่งที่ประทับใจกับคนที่พบเห็น
ครับ คำถาม คำถาม เออคุณผู้ ชมฮะ อะทีนี้ถาม ไปแล้ว เออ ถามว่าอะไรอะ
นี่เลยคำถามรังพึ่งหลวงบนยอดมหาธาตุชเวดากองค่ะ
เมื่อกี้เราย้ำให้สองรอบนะคุณน้ำแข็ง เนี่ยรังผึ้งหลวงบนยอดมหาธาตุ
ค่ะ ชเวดากองจำลองที่วัดศรีจอมเรืองเหมือนอะไรคล้ายอะไร
คุณผู้ชมจำได้ไหม อ่านี่มุมทางซ้ายนี่เราให้ดูไกลๆนะ เหมือนใบอะไร
ดูไกลเราจะซูมเข้าไปไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้ดูค่ะ
ตอบกันเข้ามาเลยคุณผู้ชมส่งคำตอบนะตามด้วยแฮชแท็ก
แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของคุณผ่านมาทางไลน์หน้าจอ ใครที่ดูอยู่ทาง Facebook ครับ
ตอนนี้ดิฉันเห็นพิมพ์คำตอบพิมพ์คอมเมนต์มาใน YouTube อย่าพึ่ง
ใจเย็นค่ะรีบส่งข้อความมาก่อนนะคะตอบทางไลน์เท่านั้นนะคะ
ครับนี่ Central Gift Card นะฮะ ใช่ค่ะ